ต่อไปเนี่ยเป็นอุทาหรณ์การเติมยางลมรถ ฮะ ค่ะ
หนุ่มคนนึงจะไปเติมลมยางแต่ปรากฏว่ามันไม่มีไอ้ตัววัดความดันด้วย
ปกติเวลาเราไปเติมลมยางนะพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ดเราจะเห็นใช่ไหม
ลงไปแล้วก็ออกมาแบบรุ่นเก่าหน่อย
บางทีเราบอกเท่าไหร่สามห้ารอบคัน

แต่คันนี้พอมันเป็นรถใหญ่ความดันมันเยอะคุณผู้ชมฮะ

อัดใส่ตัวน้องคนนี้คุณผู้ชมฮะ อายุแค่สิบเก้าปีเองนะน้องคนนี้ โอ้โหเขากำลังเติมลมยางล้อหลังของรถพ่วงอยู่ในอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งนะในตำบลกระชอนอำเภอพิมายจังหวัดนคร

จันทร์ที่ผ่านมาประมาณสักบ่ายสองเกือบบ่ายสามครับ คาดว่าน่าจะเกิดจากยางรถพ่วงเนี่ยมันเก่าแล้ว
ใช้งานมานาน ประกอบกับตอนเติมลมยาง มันไม่มีตัววัดความดันครับคุณผู้ชมฮะ
ทำให้ไม่รู้ว่าไอ้ตอนเติมเข้าไปเนี่ยปริมาณลมที่เติมเข้าไปมันมากน้อยขนาดไหนแล้ว
น้องคนนี้ชื่อน้องสุภาชัยอายุสิบเก้าปี
นักศึกษาช่างยนต์โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอพิมายจริงๆน้องเข้ามาฝึกงานนะ
มาฝึกงานที่อู่แห่งนี้แหละน้องเขาเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุนะพี่
ผมเติมลมยางรถพ่วงซึ่งล้อกระทะมันเบี้ยว
ระหว่างเติมลมยางอยู่ที่ร้อยยี่สิบปอนด์ ยางมันระเบิดขึ้น ครับ
ผมเนี่ยพี่นะผมเนี่ยกระเด็นออกมาจากตัวรถดีนะ
ยังตั้งสติได้รีบลุกขึ้นวิ่งออกมาเลยบาดเจ็บแค่เล็กน้อย
ส่วนตัวนะพี่ผมเชื่อว่าที่รอดมาเพราะอะไร หลวงพ่อ อื
มีหลวงพ่อที่น้องเขาห้อยคออยู่นี่ฮะเอามาโชว์ด้วย
น้องก็เลยฝากเตือนภัยทุกคนที่จะเติมลมยางรถทุกชนิด
ควรระมัดระวังให้มากครับแล้วก็หมั่นตรวจสอบสภาพยางรถอยู่เสมอ
ถ้ายางเก่าๆอย่าไปเก็บมาใช้นานนะคุณผู้ชมมันมีอายุของมันนะอืม